ยังเป็นผู้ชายในฝันสายฮาอยู่
เดี๋ยวก่อนนะน้องหยวนได้ไหมน้องหยวน

เป็นอะไรที่แบบคาราเมลต่อจริง

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เรียกเออนั่งนั่งนั่งนั่งสวัสดี

ถ้าพูดถึงดีเจเผือกเนี่ยนอกจากเป็นการดีเจแล้วเนี่ยนะ
คนทั่วไปเนี่ยก็จะจำได้ดีในบทบาทของเฮียผา
เนื้อคู่ประตูสับอันนี้พี่ดูตลอดสนุก มากชอบมาก ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ยังไม่พอ คนยังรู้จักนะคะ
ก็คือบทบาทในการที่เป็นเพื่อนสนิทของมาริโอ
เมาเลอร์ในเรื่องพี่มากพระขนง พันล้านเนาะ
รายได้ถล่มทลายนะ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูนะคะ เนาะอืม
จะต้องหลงรักน้องเผือกมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ
เลยใช่ไหมอะ จริง ๆ แล้วเวลาผมคบกับใครเนี่ยผม ก็รักเขาจริง ค่ะ
แล้วก็อยากจะแต่งงานทุกคนกับ
เราเป็นเป็นคนที่ยอม ยอมเขาแล้วก็ คือให้เขาเป็นคนเอาแต่ใจแทนที่เราจะเป็นคนเอาแต่ อ่า

แต่พอเรารู้จักเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบธรรมดามากเป็นคนดีเป็นคนธรรมดากันเองแบบว่าอะไรก็ได้ ง่ายๆสบาย ก็คือ เราพูดได้เลยว่าผู้ชายเนี่ยจะ
ต้องแพ้ทางผู้หญิงสักอย่างหนึ่งหาให้ เจอ อ๋อ นี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ใช่ แล้วเรารู้สึกว่าแล้ว เขาดุ เขาดุแล้วเรารู้สึก เพือก อย่างนั้นเหรอไม่ดิ ซื้อกาแฟดิไปไหนมา สองคนนี้อันตราย

เราเคยทำอะไรให้พี่ลูกจ๋าแบบโกรธเนี่ยมีวิธีง้อไหม ไหว้ นี่คือวิธีง้อ ไหว้ เธอไม่คิดหน่อยเหรอ
บางทีกราบด้วยซ้ำ ขอโทษขอโทษ คือ ไหว้ไปเถอะไหว้ ไปเถอะบางที อืมไหว้ไป เนี่ยอ ย่างเงี้ยมัน อะไรอีก อะ กราบงาม ๆฮะ จริงเหรอตายแล้วพี่เผือก เหรอเรามีคนมา ยืนยันเรามีคนมายืนยัน เกี่ยว กับเรื่องการกลัวแฟน คนนี้ รู้จริง ดูดูใครมา เอาอีกแล้วเหรอ ไอ้เรื่องเผือกกลัวแฟนเนี่ยเขาจะเปิดตัวอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยเป็น

กลัวแฟนมีอะไรเนี่ย อยากจะชวนไปไหน อยากจะทำอะไรเนี่ย เปิดตัว
ชวนเขามาทำเนี่ยเขาสามารถได้รับการอนุมัติจาก
ผู้ใหญ่ที่บ้านเขาได้ไหมก็คือแฟนเขานะครับ
ทีแรกเราก็รู้สึกว่าเออแฟนเขาคงแบบดุจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ผมสังเกตหลายทีแล้วว่าหลายๆครั้งเนี่ยแฟนเขาก็เป็นคนมาพูดกับผมเองบอก
เอาพี่เผือกเนี่ยไปเล่นกับพี่เถอะออก ไปทำ กิจกรรมเลี้ยงนอกใช่ผมชอบอ้าง

ทุกวันนี้ผมก็เลยเริ่มงงๆเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย
แฟนมันดุจริงหรือมันแค่อ้างแฟนเฉยๆ

พี่ลูกจ๋าสรุปว่าดุหรือไม่ดุกันแน่

ก็บางทีเราก็อ้างเราก็ใช้ความดุของเขาให้เป็นประโยชน์
อ๋อเพราะบางบางงานเราก็ไม่อยากไป
ถ้าอันไหนไม่อยากไปถ้า เราอ้างลูกจ๋าสักนิดนึงเราอยากเล่นเกม

คนจะเข้าใจ ไม่ค่อยสบายอะคราวนี้รู้แล้วจบแล้ว

คือเพื่อนทุกคนกลัวพี่ลูกจ๋าด้วยไหมหรือว่าไม่กลัวหรือ ไม่กลัว
ไม่กลัวแต่ว่าเข้าใจว่าผมกลัวอะไรอย่างนี้

และตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงผู้ชายในฝันคนสุดท้ายกันแล้ว
กับผู้ชายสายฮาหนุ่มคนนี้ดีเจเชาเชา
ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งรูปร่างหน้าตา

ที่ทำเอาพิธีกรของเราขำจนปวดตับตลับเมตรจ
นี่เอาอย่างนี้รู้ไหมว่าหลายคำหลายประโยค
ที่เราพูดเล่นกันหรือว่าแบบว่ามีเป็นสติ๊กเกอร์ส่งกันอะ
จริงมาจากคนนี้หลายคำเหมือนกันนะ
สุดติ่งกระดิ่งแมว แล้วอะไรอีกพี่ ถูกต้อง
เฟี้ยวฟ้าวพาวแก้ว หวานแหววแก้วมังกร เออเฟี้ยวฟ้าวพาวแก้ว เออ
หวานแหววแก้วมังกร หวานแหววแก้วมังกรแล้วอะไรอีก
แต่อันนี้มาใหม่เพิ่งคิด เจ็บ คิดว่า

ดาปลาร้าแจ่วบอง แล้วก็เป็น ถูกกาวอะ
สกาวใจ สกาวใจ ไผ่สีทอง
ขายไอติม สบายๆ อ้าวไอติม ไผ่ทอง ครับผม อาสกาว สกาวดาวเนปจูนเอออย่างนี้ก็ได้ดู ดูแบบทำไม อะ ไผ่ทองอะไอติมไผ่ทอง แล้วสกาวอย่างเดียวไม่ได้เหรอสกาว อ่าสกาว ดาวเนปจูน ดูดูมาจากดาวเนปจูน ไง เออ ดูดูเป็น สกาวดาวเนปจูน อ๋อ ดูสูงส่ง ดูไม่เหมือนใคร
มันเป็นการคิดแบบนอกกรอบฮะไอ
ก็คืออย่างสมมุติว่าอะไรที่มันปกติธรรมดา
เราจะคิดแบบไหนที่คิดไปแล้วมันจะแตกต่างจากคนอื่น

มีอะไรคิดที่มันแบบเข้ามาในหัว
คือ โหมันเจ็บปวดโน้น้ำมันมากอะคือเอาแค่สนุกปากพอ ไหม
แต่ว่าความรู้สึกมันต้องใช่ด้วย

ที่เคยออกอัลบั้ม The Killer
แต่งกันเองสี่คนคนละแปดบาท
สิบสองบาร์ เอาอย่างงี้ถ้าไงให้แต่งเพลงสดๆเลยได้ไหม อ๋อเหรอ
สดเลยเรามีแบบว่าทำให้แบบนี่นี่จากในโหล

อะคำแรกให้ให้พี่ โอ๊ยไปไง

อันแรกจริงจังยังกะตังเม
จริงจังอย่างกะแตงเม โอเค อ่า

เออเออจริงจังยกะแตงเม
ถ้าน้องพี่โอเคพี่จะก็เป็นคนปั้น

เออพี่ชอบเอาเอาเอา

นะโอเค one two อะไร อะไรอะ ผู้ชายในฝัน ครับผม

คำจงโผเพ ครับผมโอเคนะ สามสี่ อะ จริงจัง

ก็จะเป็นคนปั้นอะขายเช้าขายเย็น

ก็เหมือนกับแตงเม อ่า จิ๊บจิ๊บได้
แค่นี้เหรอ อะ เดี๋ยวมีอีก ของไอซ์ทำเสียงกึดกึด
ครับผม พอพออ๋อมจิ๊ดจิ๊ดมาไอ้ตบท้าย
โอเค มานี่ขอหยิบก่อน ค่ะ

ต่อไปคือ คนนี้สิน่า
โอเคพร้อมแล้วสามสี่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
แบบนี้แสดงว่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาตั้งฉายาคุณน้องอภิสดาปนาแจ่วบอง

นอกจากจะเป็นแขกรับเชิญให้กับพวกเราได้ล้วงลึกนะคะ
ถึงไส้ถึงพุงแล้วนะคะเขายังมา entertain พวกเราด้วยอะ

นี่พูดง่ายเลยนะจริงแล้วไม่ใช่แค่คนที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูในวันนี้นะ
ตลอดทั้งปีคนที่มาเนี่ยมันก็ฮากันหมดเลยเนาะ

ใช่ไหมแต่เวลามันมีจำกัดค่ะมีความสุขจริงเลยนะ

คุณผู้ชมถ้าอยากจะติดตามผู้ชายในฝันนะคะ ในสายฮาอย่างที่พวกเราได้รวบรวมมาเนี่ย
สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานค่ะ
ใช่แล้วทักทายพวกเราได้ทางไอจีได้ด้วยนะคะ
ไอจีแม่บ้านประจันบานนะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็ขอลาไปแล้วนะคะ สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะมีความสุขนะคะ
สิ่งใดไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปกับปีนี้นะปีใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
เจอแต่สิ่งดีไม่เจ็บไม่จนรวยเฮง
จะเป็นนุ่มหล่อในแบบสายล่ำกระโปรง
รับรองความสนุกไม่แพ้วันนี้แน่นอน
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year.
โปรดติดตามตอนต่อไป